ก็คือเขามีการขออนุญาตเข้าไป พักกางเต็นท์นะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปศึกษาธรรมชาตินะ

เขาก็บอกว่าเขาชอบธรรมชาตินะ

มาพักผ่อนตามธรรมชาติไงก็ตอนที่เขาประสานมา แต่ ไม่แต่

แต่นี่อ่าเชิญค่ะ มันมันมีรูปภาพอะใช่ไหมสัตว์ที่ที่ถูกล่ามา อยู่ตรงหน้าแคมป์เขาเนี่ยครับอ่า
งั้นพี่ถามว่าตกลงในป่าเนี่ย มันมี เออ ใน ในในในจานก็มี
พี่ถามอย่าง ถ้าเข้าไปในป่าเพื่อไปเที่ยวป่านะแปลว่าตรงนั้นมีซุปเปอร์มาร์เก็ตท็อปส์เหรอ
เออเข้าใจ เข้าใจ หรือมีอะไรเหรอที่เขาขายไอ้
ยืนยันว่าฟ้องทุกคนสี่คนโดนหมด

ก็ตรงไปตรงมาฮะยืนยันตรงไปตรงมานะฮะ

หลักฐานครอบครองสัตว์ซากสัตว์
แค่นี้ว่าให้จับตาดูว่า
สำนวนที่จะส่งฟ้องถึงท่านอัยการจะส่งขึ้นศาลเนี่ย
จะไม่เชื่อมโยงพยานหลักฐานไปว่า
ไม่ระบุผู้เหนี่ยวกายยิงเสือ

แล้วก็เข้าไปในพื้นที่ที่มันมีสัตว์ชุกชุม

และมีเรื่องต่างประกอบกันชัดเจน

สำนวนเมียเจตนาฆ่าหรือหรือเปล่า

เป็นไปตามที่สอนเปรี้ยเลย

แผนที่แผนที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สามมีบัญชีของกลางเสร็จ ค่ะ
แล้ว แผนที่เฉยๆไม่พอยังวาดแผนที่แทนพนักงานสอบสวนตามวิทยามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองด้วยซ้ำไป ค่ะ
ซึ่งจะทำให้คดีมันแจ่มกระจ่างขึ้น
แล้วลำดับเหตุการณ์เป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
บันทึกจับกลุ่มที่ไหนเคยเห็นมายี่สิบกว่าหน้าเคยเห็นไหม
เป็นเอกสารฉบับแรกที่เจ้าพนักงานทำขึ้นความถูกต้องแม่นยำเนี่ยถูกที่สุด
บันทึกจับกลุ่มฉบับเนี้ยทำตั้งแต่คืนวันที่สี่ตีสอง
ไล่ไปจนถึงตีวันที่ห้ายังมีอีกนะบ่าย
ตอนตอนสายนี่ว่ากันว่าที่เด็กเขาเล่าให้ฟังเนี่ยว่ากันว่า
ต้องขึ้นไปค้นอีกรอบนึง
กว่าจะค้นเสร็จแล้วเขียนบันทึกจับกลุ่มกันเสร็จเนี่ย
ล่วงเข้าไปวันกลางคืนของวันที่ห้า
แล้วกว่าจะขับรถพาผู้ต้องหาทั้งหมดมาที่สถานีตำรวจเนี่ย
วันที่หก ตีสามประมาณนั้นไม่ได้นอนกันเลยนะ
วิเชียนลูกน้องสิบกว่าคนนะไม่ได้นอนเลยนะ
เหลือแต่ไปเบิกความไปทำคำให้การให้สอดคล้องกับบันทึกการจับกลุ่มก็จบแล้ว
อาจารย์ทำให้ผมหายสงสัยทุกอย่างเลย
ผม ผมปลื้มปลื้มปิติ คือบันทึก ผมต้องชมว่าวิเชียรเก่งมาก
อาจารย์ผมผมหายสงสัยในสมองผมหมดเลยนะ
เขามีแผนที่แผนที่นะเขาบันทึกอยู่สี่หน้าห้าหน้านะ
แล้วก็มีแผนที่แผนที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
แล้วเขาขยายส่วนที่เกิดเหตุออกมา เอ สี่ อีกแผ่นหนึ่ง
ว่าเสือมันตายตรงนี้มันควรจะตายตรงนี้
ไอ้ที่ลูกปืนมันอยู่ตรงนี้ซากเครื่องในอยู่ตรงนี้
แล้วไอ้ไก่นี่รู้ไหมไก่น่ะมันถอดเสื้อแล้วนะวันนั้นน่ะ

แม่ครัวกำลังจะฟันคนของคุณวิเชียนคว้าปุ๊บอะไรคว้าอะไร
หัวกับขาเพื่อบอกว่านี่คือไก่ฟ้า
โธ่พวกนี้เก่งไว้ใจได้
ผมตั้งคำถามวิเชียนเคลียร์อะไรอยู่วะ ไม่

ไม่รู้แล้วไง ถ้า ยี่สิบ หน้าแล้วอาจารย์บอกอย่างนี้

แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าสองวันนี้คุณวิเชียนทำอย่างที่ว่า

เขียนยี่สิบหน้าสมัยทำรายงานใช้กี่วัน

Thesis วิทยานิพนธ์ฉบับหนึ่งอะ
ใช่ไหมยี่สิบหน้าไม่ใช่ทีแต่มันเป็น report แบบอันยาวมากอะ
ถ้าเกิดเขามาปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย

ก็ต้องเสียเวลานั่งคุยนั่งทำนั่งโน่นนี่นั่น

เขาชัวร์ไงว่าพยานหลักฐานนี้หลักการวิชาการ
การสืบสวนสอบสวนเป๊ะมาแบบนี้เป๊ะ
แล้วถ้าบอก ยี่สิบ หน้าพร้อมแผนที่เนี่ย
ใช้เวลาขนาดนี้พร้อมกับต้องจับไปด้วย

อันนี้มันระดับอัจฉริยะแบบ
แต่มันมีข่าวออกมาบอกว่าไอ้ตอน

ลั่นปืนอะ คุณเปรมชัยไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ใช่ตอนที่เสือตายนี่
ยังไงอาจารย์ รูปคดีนะรูปคดีที่ผมคุยกับน้อง

ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเราก็พอจะฟังได้ว่าวันนั้นบ่ายสามโมง
คุณคุณเปรมชัยเนี่ยเข้าไป เข้าไปแล้วก็ไปเจอคุณวิเชียร
เราก็บอกว่ามาตามที่ที่แจ้งมาแล้วอันที่หนึ่งนะค่ะ
แล้วก็คุณวิเชียรเนี่ยลูกน้องก็บอกว่าอธิบายแล้วว่าให้ไปพักตรงนั้น
ตรงมหาราชนะครับก็จะไปจากตรงนั้นประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง
แล้วทางเนี่ยมันตรงแนวมีเส้นเดียว
ในช่วงเดินทาง เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วมันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะได้รับอันตราย
เพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา
ท่านไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ อืม หลง
ทางเนี่ยเลิกพูดได้แล้วเส้นเดียวเป็นถนนดินแดง

แล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ยเข้าใจว่า
ผมลำดับความว่าเขาคงไปเห็นไอ้เสือตัวเนี้ยเสือดำตัว
ช่วงเวลาตรงไปถึงจุดที่เกิดเหตุ

เสร็จแล้วเสือตัวนี้มันคงจะลงมาที่ห้วยน้ำของมัน
มันลงมาเป็นประจำซึ่งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเนี่ย
เขารู้รู้เขาเคย เจอแต่มัน ไม่ทำอะไรใคร อา ค่ะ

เพราะยิงตรงนั้นแล้วมันมีปลอกกระสุนปลอกลูกซอง
เบอร์ยี่สิบหรือเบอร์สิบสองจะไม่ได้ตกอยู่ปลอกหนึ่ง
ห่างจากจุดที่ตรงน้ำประมาณสักเขาว่ากันว่านะ
สักสี่ห้าร้อยเมตรประมาณนั้นนะครับ
คือที่ตัวเสือเนี่ยมีรอยถูกยิงด้วยกระสุนลูกปลาย
ก็แต่ว่ากระสุนลูกปลายเนี่ย

ยิงจากปืนกระบอกไหนเนี่ย

ในในของกลางที่พบเนี่ย
มีปืน ลูกซองขนาดเบอร์ยี่สิบ
แล้วก็มีปลอกกระสุนขนาดเบอร์ยี่สิบ
แล้วก็ในของกลางที่มีการตรวจยึดจากที่เกิดเหตุเนี่ย

ก็ก็คงอาจจะ ท

ที่ยึดมาจากที่เกิดเหตุ

เราก็คงอาจจะ ยืนยันว่า

คงคงอาจจะมันมันคงยืนยันไม่ได้

ส่วนส่วน
ลายนิ้วมือที่ไกปืนตอนนี้ระบุว่าเป็นคุณเปรมชัยไหมครับ

แต่ก็คือมี ดี เอ็น เอ ที่ตรวจได้
นะครับ ก็มี แล้วที่ไกลปืน

ดีเดย์ของคุณเปรมชัย

ผมกำลังคาดคณีว่ามันอาจจะเป็นเหตุที่

เพราะถ้ายิงเสือตรงนั้นนะครับ

เราเจอของในน้ำด้วยใช่ไหมอันที่หนึ่ง
อัน ที่สองต้องถามอาจารย์นั่นแหละถลกหนังเสือมค่ะ
ทั้งตัวเนี่ยแล้วขอบตาเนี่ยเรียบแบบสวยเลยนะ

หลายชั่วโมงจากจุดที่เกิดเหตุจึงไม่สามารถไปที่

ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็
ถ้าเห็นป้ายด่านมหาราชนะ

แล้วมันจะมีบ้านพักอยู่หลังสองหลังมั้ง

แล้วถัดไปก็มีด่านสกัด

ถ้าผมยิงเสือวันนั้น
ถ้าผมต้องใช้เวลาอีก สามสี่ ชั่วโมง

ของพลุงพลังของสดทั้งนั้น

ตรงนั้นได้ข่าวว่าประมาณสิบเอ็ดคน

แล้วมันอยู่ติดกันที่พักกระดาน

ตรงนี้แหละอย่าเคลื่อนที่ไปไหน

ขับรถออกไป ไปถึงด่านเซซาโว

เจอคุยเจ้าหน้าที่แล้วขับรถกลับ

รู้สึกจะประมาณแปดโมงจนถึง

เพราะฉะนั้นที่บอกว่าคุณเปรมชัยไม่ได้อยู่ตอนที่ได้ยินเสียง กระสุนนี่อยู่

เจ้าหน้าที่ไปพบสามคน

แล้วก็บอกว่าตรงนี้พักไม่ได้

เขาก็บอกเดี๋ยวรอรอคุณเปรมชัยมา
เจ้าหน้าที่คนนี้ผมก็ไม่รู้ใครเห็นเขาว่า
ก็ลุงลงไปบอกคุณวิเชียน

พอเจ้าหน้าที่ตามไปดูจึงพบคุณเปรมชัย แสดง

เจ้าหน้าที่เขามาบอกว่าตรงนี้พักไม่ได้

คุณเปรมชัยก็บอกเดี๋ยวไปคุยเอง

วันที่สี่ บ่ายกว่าแล้วบ่าย บ่ายแล้ว

คุณวิเชียนก็เลยขับตรงนี้กลับมาที่

แล้วก็ขับกลับไปซึ่งต้องมีอีกสามชั่วโมงมั

เข้าสาม อินสามเอาสี่

แต่มาต่อลองขอสี่แล้วออกห้า

ไม่ต้องยิงทุกคนแม้กระทั่งผู้หญิงที่ไปทำกับข้าวโทษก็เท่ากันไม่ได้ยิงสักแอะหนึ่ง
ก็มีพรานออกมาสักคนได้ไหมครับรับสารภาพว่ามารับว่าเป็น
เป็นเจ้าของเดินมาจากอีกฝากเขาหนึ่งเพราะมีหมู่บ้านอยู่ไง
ว่าเป็นเจ้าของหนังเสือตัวนี้เอามาขายแล้วเขาซื้อ
สดหนังมันสด ยัง สด สด ก็เพิ่งล่ามาได้ก็เห็น คณะนี้มาตั้งแคมป์ก็เลยเอามา ขาย
แล้วก็แช่เกลือโรยเกลือแล้วพบถุงเกลือใช้แล้วสองถุง
แล้วมีในแคมป์อีกหลายถุง คือพบในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
อยู่ในที่เกิดเหตุ จะมามีคนรับสมอ้างแทนไม่ได้
ใช่ไหมอาจารย์ ไม่มีหรอกและหมู่แถวนั้นไม่มีหมู่บ้านคน
ก็เดินมาจากอีกฝั่งหนึ่ง ยิงได้ครับ โอ้ยัง ยัง โอ้โห ป่าตรงนั้นน่ะทึบมาก
คือปกติคนเข้าป่าเนี่ยเขาจะมีพริกกับเกลืออยู่แล้ว
เพราะว่าพรานนะคือเอาไปปรุงอาหาร
พวกพริกพวกเครื่องแกงพวกเกลือเนี่ยแต่ปริมาณเกลือเนี่ย
ก็บอกอะไรได้บางอย่างนะครับ สมมุติว่าผมจะไปล่าสัตว์เพื่อจะเอาหนังมา
เป็นโทฟี่เขาเรียกโทฟี่เป็นที่ระลึกเป็นอะไรเกียรติภูมิของผมก็ตามเนี่ย
ผมยิงเสร็จเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะออกมาวันไหนอย่างไร นะครับ ค่ะ
ผมก็พอยิงเสร็จก็จะชำแหละหนังก่อนนะครับแล้วก็เอาเกลือเนี่ย
ทาข้างในซะเพื่อเพื่อรักษาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเก็บหมักไว้
รอที่ผมจะกลับออกมาแล้วก็เอามาส่งฟอก คือไม่รู้ว่าไอ้สี่ถุงเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่นะ
แต่สำหรับสี่ถุงกับสามวันสามวันที่เข้าไปวันที่เท่าไหร่นะ
กำหนดแค่วันที่ สองวันหนึ่งคืน
สองวันหนึ่งคืนเนี่ย คงไม่ต้องใช้เกลือถึงสี่ถุงแล้วครับ ค่ะ
ถ้าว่าไว้ทำกับข้าวนะ คงไม่ต้องใช้เกลือ คือเพราะฉะนั้นปริมาณเกลือ
ชัดไหม
ที่ตอนนี้ผลของการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ ยังตอบไม่ได้ว่าใครเป็นคนยิงเสือดำมีผลไหมคะ ไม่มีฮะไม่มีฮะ
การเข้าไปร่วมกันเข้าไปคราวเดียวกันไม่มีพยานแวดล้อมอื่นใช่ไหม
มีคณะอื่นอีกไงมีคณะเดียวใช่ไหมฮะ พยานหลักฐานเป็นที่เชื่อได้ว่า
รอบบริเวณนั้นมีใครไหมฮะไปฆ่าจากไอ้หมู่บ้านใกล้ๆแล้วเอามาขายให้เขามีไหม
ไม่มีนะอ่าสอบไปให้ชัดเจนด้วยนะ
สอบกำนันผู้ใหญ่บ้านไปชัดเจนด้วยบริเวณดังกล่าวเนี่ย
จะมีการล่าอย่างที่อื่นเอามาขายไหม นะช่วยสอบด้วยนะฮะ
จดไว้ที่ผมสั่งเนี่ยไม่ได้ตัดประเด็นที่เขาสงสัยเนี่ย

นะผมก็เรียนชี้แจงว่าความเห็นผมเนี่ยนะ งานเนี้ยไอ้ที่มันมีเนี่ย
เสือมันโดนฆ่า นะฮะ
มันมันมันจะพิสูจน์ได้ยังไงว่ามันทารุณเนี่ยมีหลักฐานไหม
ท่านหัวหน้ามีหลักฐานไหมมีเครื่องมือทารุณไหม มีไหมเครื่องมือทา
มีไหม มีไหม
ไม่มีครับ ไม่มีแล้วมันจะ มันจะผมก็ไม่รู้มันจะมีทารุณไม่ทารุณ นะต่อไป ไหน ที่บอกว่ามีเครื่องทารุณกรรมน่ะ
มันไม่มีหรอกครับแต่มันใครจะเอาเครื่องไปทารุณกรรมสัตว์
แต่มันโดนยิงก็ตั้งลูกซองมันไม่ตายทันที

ว่าหยดเสือที่มันหยดอยู่ตรงพงหญ้าไม้

ซอง โอเคนะผมย้ำมาอีกเรื่องนะฮะ
สอบสวนเนี่ยตามตามพยานหลักฐานเนี่ยไม่ได้ทำตามความรู้สึกนะฮะ พึงระมัด
ระวังด้วยนะเรื่องการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วย
หมาย วิธีกระ

กับเอ่อ ตำ

การป้องกัน

หันหน้าหากันอะ ใช่ครับอันนี้

วิวอยู่อะฮะนะ

หลังเลย

ซากสัตว์คุ้มครองอยู่ไหมอันนี้จบแล้ว
ซากสัตว์นี่ไก่ฟ้าเนี่ยจบแล้ว
เห็นไหมเรื่องพาอาวุธปืนติดตัวจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพไปทุ่งใหญ่นะเลสวน
พาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรพาไปตั้งสามกระบอก
มันจะเหลือเหรอโทษโทษอาวุธปืนเนี่ยมันก็ไม่เหลือแล้ว
ซากสัตว์ป่านี้ก็ไม่เหลือแล้ว

ในเมื่อเวลาเข้าไปบ่ายสามโมงมาถึงตรงนี้ประมาณห้าโมงเย็น
รถคันนี้สามารถวิ่งได้ขนาดนี้แล้วทำไมคุณไม่เคลื่อนที่ต่อ

คือคือเนี่ยตัวไม่ใช่ว่าตัวโจทย์ตัวฝ่ายอัยการหรือฝ่ายพยานของของอุทยานจะต้องอธิบายนะ
จำเลยเองก็ต้องบอกด้วยว่าทำไมฉันหยุดตรงนี้
ถ้าหลงทางผิดแล้วแหล่งน้ำตรงนี้น้ำบ่อแรกแห้งบ่อที่สองน้ำเต็ม
เห็นไหมแล้วทำไมมันมีร่องรอยลูกกระสุนถากต้นไม้ไป
แล้วทำไมบนถนนมันถึงมีซองลูกปลอกลูกซองเบอร์ยี่สิบสีเหลืองอยู่บนถนน
แล้วทำไมลูกน้องต้องเหน็บมีดวันรุ่งขึ้น เห็นไหม
ตอนเจอเครื่องในมันยังไม่ชัด มีขนดำๆอยู่ด้วยมันก็ยังไม่ชัดว่า เป็นอะไร อ่า ค่ะ
ก็ถูกใส่ซองบรรจุมีสิ่งไม้ขอนไม้ทับอยู่

ตัวที่สองตัวที่เราจะกำลังพิสูจน์กันตอนนี้เราพิสูจน์ว่า
มันยิงกันตอนไหนตัวจริงมันอยู่ที่ว่าเสือตายเมื่อไหร่
และตายวันที่เท่าไหร่ตายตรงไหนต่างหาก
โปรดติดตามตอนต่อไป